ไปไปไปไป ไป มา ค่ะ พร้อมหน้ามนนี่ มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้บางแสนสายหนึ่ง เก้าสิบสอง เมตร
สบายแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย ไปไหนไปไหน ข้างไหน ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพัน
บาท ร้านหน้ามนหนมหวาน คาเฟ่ขนมที่ถูกใจคนชอบถ่ายภาพ มีมุมเก๋ๆ
บทลงโทษคืออะไรอะ ก็มีอาหารอีกชุดหนึ่งให้กินอะมื้อนึงอะ เรียกมาเลยเรียกมาเลย มา

ถ้วยรู้เรื่องเลยมา เฮ้ยกินไหมอะ

ขออะไรล่ะรีบกิน โอ้ ย อารมณ์ เสีย จริงๆเลย
รสชาติหวานกำลังดีและนอกจากรสชาติอร่อย
แล้ว ยังตกแต่งมาในรูปแบบน่ารัก ที่ด้านบนโรยด้วยผงโกโก้เป็นรูปโลโก้ของร้านอีกด้วย

กินหมดแล้วแน่เลยพี่

ผมต้องการให้คุณทั้งสองคนช่วยกันพูดคำอะไรก็ได้ครับที่ขึ้นต้นด้วย
แสนครับ ทั้งหมด สิบ คำ

แสนแสนรัก

แสนนากาแสนนากา อ๋อแสนนากานักร้องเออแสน

ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดครับ

กินเลยกินเลยกินเลยกินเลย นี่ไง

นะฮะ อร่อยมากเลยอะ

ปกติร้านของหวานมันต้องชิวๆไหมเหรอ?

มาแล้วเหรอ ไม่รู้
ทำไมถ่ายรูปทำไม พี่กอล์ฟ โอ้ย ยังไม่มาถ่ายไปหน่อย ถ่ายไว้หน่อย เอ้าของเราอยู่ไหนอะของเราอยู่ไหน

ไม่แฟร์เลยหยุดกินก่อนเลย พี่ก๊อฟห้ามกิน นี่พี่จะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย พี่โลกับพี่ก๊อฟค่ะ มีของฝากมีของฝาก ไม่ใช่

ผม กิน ให้หมดของ เราอะ กินค่ะ พี่ก๊อ ฟด้วย

แกเอาครึ่งเดียวไง แกเอากินไปเกิน มันมีเนื้ออยู่มีเนื้ออยู่
แล้วไปดูดิ มาเลยครับ พี่เลโอพี่จะมาทิ้งกล้วย อันนี้เป็นบานอฟฟี่ครับนะคะ ใช่ค่ะ ราคา เก้าสิบห้า บาท ได้ บานอฟฟี่เหรอฮะ ครับผม

ผมขอให้คุณทั้งสองคนช่วยกันพูดนะครับ

ที่เริ่มต้นด้วยคำว่า บาง

กินครึ่งหนึงก่อนนะ เดี๋ยว

ร่อยมาก อร่อยอะ

และในตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมดเพราะ
เป็นผู้แพ้แน่นอน เร็วให้พี่ก๊อฟ จริงอร่อย อร่อย เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ

เร็วดิเฮ้ยหมดเร็ว

Wow. โอ๊ย อะ ไรอะไรเนี่ย Come on.

ไปไปไปไปไป ไปไป

ไปแล้ว เอ้าโอ้เอ้า เดี๋ยวอ้วกนะ เสร็จแล้ว เราไปกันเลยพิพิธภัณฑ์เลยนะ ใช่ป่ะ?
ไปไปไป โอ้ยออกช้า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด นั่นก็คือ
หอศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออก มหาวิทยาลัยบูรพา
มาแล้วพี่ภาคกุ้ง เรามาดูกันว่าคุณกอล์ฟและคุณพระกุ้ง
ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี
ใช่ไหม ใช่สิ เรือนไทย ใช่ไหม ต้องใช่
พี่พากุ้งลงมาเลย Yes ไปค่ะต้องไปให้ถึงอ้าย ตบมือกัน high five เยี่ยม
จอดยังยัง
พากันหลงกันเนี่ย เอาแล้วหลงของจริงด้วย ไม่เห็นมีคนเลย

คณะวิทยาศาสตร์เนี่ย โอ้มาคณะรัฐศาสตร์แล้วเว้ย เอางี้ไหมล่ะ
I love you. โอ้โห แอบเหรอแอบเหรอฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แอบเหรอเดี๋ยวนี้แอบ เหรอ เดี๋ยว นี้แอบเหรอฮะ เชฟทำชาเหนื่อยมากบานอฟฟี่จะอ้วกออก มา นี่ไง นี่

ทำไม จะรีบทำไม เผื่อทันอะไรยืนอยู่นู่นอะ โอ้ โอ้ ไม่ต้องรีบเหรอ เผื่อทันไง โอ้ ไปไหนกันมาเนี่ย นี่ยืนนานมากเลยไหนบอกจะขับตามๆออกใกล้ๆกันนะ นานมาก โอ้ยอย่าให้ต้องพูดเลย ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองครับหอ
รวบรวมประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพื้นที่ด้านตะวันออกนะครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับผม
เพื่อให้ความรู้แก่นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยบูรพาและประชาชนทั่วไปครับ
แล้วก็อย่างที่ เราได้เห็นนะครับว่าเฉียบขาด
ทีมคุณพลากุ้งก็ชนะไปอีกแล้วครับ
เออ
ไม่เป็นไรยังไงก็เอ่อร่วมชะตากรรมมากันมาแล้วนะครับ ครับ
ก็ต้องรับชะตากรรมด้วยบทลงโทษนะครับ

และนี่ครับบทลงโทษของพวกคุณทั้งสองคน

ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ
กินให้ไวไปให้ถึงครับ
แอะ